ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่คาดกันว่าจะหนาวเย็นที่สุดในฤดูหนาวนี้
และที่สำคัญครับช่วงสุดสัปดาห์นี้อย่างที่ได้บอกไปนะครับ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของฝนนะครับ
ฝนมีโอกาสตกจุดไหนบ้างวันนี้ต้องติดตามกันครับ

เพราะว่าตอนนี้เองครับเมืองไทยของเรานั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนครับ
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญครับที่เหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆในตอนเช้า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
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นมีอากาศที่เย็นสบายเลยทีเดียว
ในบางพื้นที่ดังนั้นคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้
เยอะเลยทีเดียวต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิภาค

ก็คือบริเวณที่มีอากาศเย็น

สามสิบสี่ จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียต

หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศ
ส่วนสถานการณ์ฝนนั้นยังคงต้องจับตามองนะครับเพราะว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่อาจจะมีฝนในวันนี้ตั้งแต่เที่ยงนี้เป็นต้นไปนะครับ
โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางขออภัยนะครับเป็นบริเวณตอนกลางของภาคใต้นะครับ
แต่แถวบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชช่วงบ่ายสองนะครับอาจจะตกเยอะหน่อยแถวบริเวณพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนล่างของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงเย็นนะครับก่อนที่จะค่อยๆซาไปในช่วงดึก
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวคงต้องระวังเรื่องของสายฝนกันหน่อย ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
วันนี้อุณหภูมินั้นยังคงทรงๆนะครับพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่นะครับอากาศเย็นๆในตอนเช้ารวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้น
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะขับขี่สัญจรคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้
มวลอากาศเย็นจะแผลมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่สำคัญอาจจะเกิดฝนด้วยดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเวลาดังกล่าว

ขอบคุณพยากรยามเที่ยงด้วยนะครับ